ไหนขึ้นหน้าพาดหัวด้านหนึ่งแล้วดูรูปข้างล่างด้วยก็แล้วกัน

เอกประยุจันทร์โอชาพร้อมภริยานะคะนายกรัฐมนตรีของเราก็คือตอนนี้เนี่ย
ท่านอยู่ระหว่างเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีค่ะ
ก็ไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ
แน่นอนมีคนต้อนรับและมีคนไทยที่มามาต้อนรับด้วยคำถามอะค่ะ

พร้อมด้วยนางนรพรจันโอชาภริยาแล้วก็คณะเดินทางถึงกรุงเบอร์ลิน
สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีนะคะ คณะข้าราชการผู้ช่วยทูตทหาร
เจ้าหน้าที่จากคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน
แล้วก็คนไทยในเบอร์ลินเนี่ยให้การต้อนรับ
อย่างที่เห็นยิ้มแย้มแจ่มใสมารอรับนายกรัฐมนตรีนะคะ
เขาบอกว่าตื่นเต้นมากเลยดีใจด้วย
แล้วก็ภูมิใจที่นายกเนี่ยมาเบอร์ลินเชียร์ลุงตู่ตลอดเวลาเลย
นายกก็ยิ้มกว้างเลยนะดีใจนะมีคนมาต้อนรับ
ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยไทยกำลังเดินหน้าดีทั้งหมด
ทีนี้มีคนถามถึงสุขภาพนายกไงว่าเป็นยังไง
สุขภาพสบายดีไหม
นายกบอกว่าสุขภาพร่างกายโอเคแต่ใจเนี่ยมันเครียด

ส่วนคนไทยกลุ่มนี้ก็มารอรับนายกเหมือนกันนะคะ

ก็คือมารอรับแบบมีนัยยะแหละค่ะ
ก็ถือป้ายถือทงแล้วก็ทวงถามบอกว่า
มารอรับคุณลุงประยุทธ์ทวงถามเมื่อไหร่จะเลือกตั้ง
มีป้ายข้อความภาษาไทยภาษาอังกฤษบอกว่า
แต่ถือว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
คือออกมาต้อนรับแบบมีคำถาม
มีดนตรีประกอบการถามและการต้อนรับต่างๆนานา
แต่ว่าไม่ได้มีเหตุรุนแรงไม่ได้มีการโวยวาย
เห็นไหมคนไทยทุกคนก็พร้อมที่จะ
ออกมาแสดงความคิดเห็นต่างกับเรื่องของการเมืองอยู่แล้ว